เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ค่ะทางตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยนะคะ
เข้าไปกระชับพื้นที่บริเวณแยกดินแดงที่มีกลุ่มทะลุแก๊สเข้ามาชุมนุม
เพราะว่ามันเลยเคอร์ฟิลล์ช่วงสามทุ่มแล้วก็เข้าไปกระชับพื้นที่กันเนี่ยแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าถูกชาวบ้านต่อต้านแล้วก็มีคลิปนี้ตามมาบอกว่าเนี่ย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

คนที่นำมาโพสต์บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้กำลังรุมทำร้ายเยาวชน
จนตกมาจากข้างบนทะลุลงมาฝ้าชั้นหนึ่งจนบาดเจ็บ
ทั้งบ้านก็ยังได้รับความเสียหายด้วยนะคะ

ซึ่งมีการไลฟ์สดนะคะ

เราก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปติดตามข้อเท็จจริงนะคะ
ว่ามีเยาวชนตกลงมาจากหลังคาจริงหรือเปล่านะคะ
โดนตำรวจถีบทะลุช่องบันไดแฝดดินแดงตกลงมาทะลุหลังคาเลยไหมนะคะ
ซึ่งนางสิริรัตนาสิริวัฒนาวุฒิอายุสามสิบสองปี
เจ้าของร้านบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเอาจริงคือเธอไม่เห็นเหตุการณ์
แต่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่ามีเด็กสองคนตกมาจากหลังคาร้านเพราะหนีการจับกลุ่ม
ทีนี้ตัวเองหลบอยู่ในห้องน้ำไม่กล้าออกมาดูกลัวว่าจะถูกจับอะค่ะ
เธอก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าเธอไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
แล้วอีกอย่างคือได้ยินเสียงเขาขอพูดมากเลยค่ะ อาจจะพูดแบบเอาเลยอะไรด้วยอารมณ์ขอแบบโมโห เอาเลยถีบเลยตีเลยอะไรประมาณนี้ ข้างบ้านก็ได้ยิน เขาบอกพูดว่าไงนะ ครับผมคืออันนี้ทุกคนได้ยิน คอฝอประมาณกี่คนที่ไล่ต้อนเข้าไปขึ้นข้างบน
ไม่แน่ใจค่ะพี่เพราะว่าเราอยู่ข้างนอก เรา ไปแอบในห้องน้ำตัวเองก็เอาไม่รอดเหมือนกัน
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็โฆษกบชนเปิดเผยถึงสถานการณ์การชุมนุมเมื่อ สิบสอง กันยายนเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีคนอ้างว่าทางตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยเป็นคนถีบเด็กล่วงลงมาทะลุหลังคาเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีปิยะบอกว่าการที่ตำรวจเนี่ยไล่ตามเด็ก
แล้วก็ทำให้เด็กตกลงมาเนี่ยมีการใช้ภาพเตียงนอนข้างเตียง

ซึ่งจากการตรวจสอบมันไม่เป็นความจริงนะคะ
ตำรวจไม่ได้ถีบเด็กลงมา
ซึ่งกรณีนี้กำลังตรวจสอบกรณีนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้มีเด็กตกลงมาค่ะส่วนที่เจ้าของบ้านยืนยันว่ามีเด็กตกลงมา
ต้องตรวจสอบอีกครั้งแต่ยอมรับว่าอาจจะเป็นวัตถุตกลงมาจากหลังคาเท่านั้นนะคะ
อันนี้ทางตำรวจเป็นคนแถลง โดยทางตำรวจคอฟอเองก็บาดเจ็บไปห้าราย
โดยเฉพาะตำรวจที่ถูกประทัดยักษ์ปลาใส่หน้าด้านขวา
มีแผลฉีกขาดที่หน้าและตาขวามีเลือดออกในสมอง
บชนจะดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด
เพื่อติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายทุกราย
โดยเฉพาะคนที่ใช้ความรุนแรงและก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง

ผู้ปกครองเองก็จะมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยเช่นกันนะคะ
ส่วนในประเด็นการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจนปัจจุบันนี้
รวมแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสาม คดี มีผู้ต้องหาทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้ว ห้าร้อยเก้า คนค่ะ